เหตุการณ์นี้ก็แปลกเหมือนกันคุณขวัญคุณผู้ชม

แล้วปรากฏว่าถูกใครก็ไม่รู้ครับ
เอาไม้หน้าสามมาฟาดฟาดฟาด

ภาพวงจรปิดจับวินาทีตอนเกิดเหตุได้

นี่ไปไปฟาดแล้วนะ แล้วเห็นคนเจ็บไหมเมื่อกี้ยังยืนตัวตรงอยู่เลย อุ้ยฟาดไปเต็มๆเลยค่ะ
ไปแล้วรถก็ล้ม เหมือนจะจบมีคนวิ่งไปแล้วเหมือนมีการกระทืบด้วยครับ เอาภาพ เหตุการณ์นี้ครับเป็นหลักฐานสำคัญเพจดังเอามาแชร์ครับค่ะ อื้อ ฮือ

ผู้ชายสองคนตอนแรกกำลังก้มดูรถมอเตอร์ไซค

จังหวะนั้นครับมีวัยรุ่นชายสองคน
เสื้อสีน้ำเงินที่เขาขี่พากันมา

แล้วคนซ้อนเนี่ยถือไม้หน้าสามมาด้วยนะครับ
ข้อมูลบอกแบบนี้นะลงจากรถเสร็จแล้วปรีไปที่ชายชุดดำ
แล้วกระหน่ำเอาไม้หน้าสามฟาดไม่ยั้ง
ผู้ชายชุดดำคนนั้นนะฮะเนี่ยเอามือขึ้นมาบังปัดป้องแล้วหลังจากนั้นสลบคามอเตอร์ไซค์ครับ
วัยรุ่นชายเสื้อดำอีกคนหนึ่งวิ่งเข้ามากระทืบซ้ำ
ดูฮะจังหวะนี้นั่นเห็นไหม ไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกรูปแบบนะครับ
ขนาดเขาสลบแล้วยังไปกระทืบอีกเหรอเนี่ย
มีผู้ชายที่มากับคนเจ็บพยายามเข้าไปห้ามไปแย่งไม้หน้าสาม
ก่อนที่กลุ่มคนก่อเหตุขี่รถแยกกันหนีครับ
เพจดังเอาคลิปนี้มาโพสต์แล้วบอกว่า
คือคนที่เขาส่งเรื่องแจ้งมาบอกว่า
คนรู้จักโดนทำร้ายร่างกายใช้ไม้หน้าสามตีที่หัวตอนนี้
น่าจะกระโหลกแตกหรือเปล่า อื
รอผ่าตัดไปโรงพักมาวันนี้ตำรวจบอกว่าไปหาเรื่องเขาก่อน
แล้วก็มีข้อมูลนะครับเพิ่มเติมบอกว่า
คนทำร้ายร่างกายน่าจะรู้จักกับตำรวจไหม
เพราะตำรวจไม่เคยสอบปากคำเลย เขาอดสงสัยไม่ได้ครับ ค่ะ

แต่ทางตำรวจบอกว่าคนก่อเหตุอายุ สิบเจ็ด สิบแปด เองอายุยังน้อยอยู่
ขึ้นศาลไปก็ทำอะไรไม่ได้ เขาเลยสงสัย อืม ค่ะ
เมื่อไปเจอตำรวจแล้วได้ข้อมูลแบบนี้อ้าวจะทำอะไรไม่ได้เลยเหรอนี่
โดนตีจนกระโหลกแตกรอผ่าตัดเนี่ยแล้วคุณมาบอกว่า ทางนี้เริ่มก่อน
จริงหรือเปล่าเขาก็เลยส่งเรื่องมาถามทางเพจ
แล้วขอคำแนะนำ ชาวเน็ตหลายคนก็ไปแสดงความคิดความเห็นกันเยอะ
นะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเอาละจะผิดจะถูกก็ต้องไปตรวจสอบกันแต่การใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นหรือเปล่าล่ะ และถ้าหากสมมุติว่ามีคนถูกทำร้ายร่างกายและบาดเจ็บ อืม
จะบาดเจ็บทั่วไปหรืออาการปางตายก็ตามถ้าตำรวจทราบเรื่องแล้ว
ไม่ทำอะไรเลย ตำรวจจะผิดหนึ่งห้าเจ็ดไหมเนี่ยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
หรือเปล่า เดี๋ยวต้องรอการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับว่าพิกัดสถาน ค่ะ
ที่และตำรวจที่รับผิดชอบอยู่ในท้องที่ไหนอย่างไรหากมี
ความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ